วันนี้ต้องถือว่านครศรีธรรมราชที่อำเภอปากพนังหนักนะฮะ
แล้วก็มีช่วงเวลาที่ไฟดับตลอดทั้งอำเภอด้วย
นะครับเพราะว่าผลกระทบจากพายุโซนร้อนปลาบึกนี่แหละครับ
แต่ตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดนะครับ
บางจุดสามารถกลับมาใช้ไฟฟ้าได้แล้วนะครับ
ระดับน้ำที่ท่วมที่ขังกันอยู่ก็เริ่มคลี่คลายนะครับ
เราไปตรวจสอบล่าสุดนะครับในพื้นที่ว่าจะเป็นอย่างไร
จากคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับเชิญครับ
ครับมาติดตามบรรยากาศมาติดตามสถานการณ์พายุโซนร้อนปลาบึกนะครับ
ตอนนี้ผมยังคงเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่เขตอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ซึ่งจุดที่ผมยืนรายงานข่าวณขณะนี้อยู่ห่างจุดแหลมตะลุมพุกเพียงแค่ไม่ถึงสิบกิโลเมตรนะครับ
ซึ่งต้องบอกว่าชุมชนที่ตำบลเขตปากพนังฝั่งตะวันออกตรงนี้ที่ผมอยู่นะครับ
ยังคงถูกปิดตายแล้วก็ตัดขาดจากโลกภายนอกนะครับ
คุณผู้ชมก็คือว่าในเรื่องของการปิดตายเนี่ยก็คือเรื่องของการตัดไฟฟ้า
แล้วก็สัญญาณโทรศัพท์บางเครือข่ายเนี่ยจะใช้ไม่ได้ในพื้นที่บริเวณตรงนี้นะครับ
ซึ่งบริเวณตรงนี้เนี่ยด้านหลังของผมเนี่ยเดิมทีจุดไกลตรงนั้นเนี่ย
คือศูนย์อพยพก็คือเขตเทศบาลตำบลปากพนังที่มีการอบพยพของชาวบ้านที่อยู่ในเขตแหลมตะลุมพุก
แล้วก็เขตอำเภอปากพนังฝั่งตะวันออกไปอยู่ที่บริเวณตรงนั้นนะครับ
เมื่อกี้นี้ผมได้มีการขับรถผ่านมาอยู่ที่นี่ก็พบว่ายังคงมีพี่น้องประชาชนนะครับ
อบพยพอยู่ที่นั่นแต่ว่าชั้นล่างของอาคารเนี่ยไม่สามารถอบพยพแล้วก็อยู่ได้แล้ว
ต้องขึ้นไปอยู่ที่ชั้นสองแล้วก็ชั้นสามนะครับเพราะว่าระดับน้ำในบริเวณตรงนั้นเนี่ย
ค่อนข้างที่จะลึกพอสมควรเพราะว่าเป็นพื้นที่แอ่งแล้วก็เป็นพื้นที่รุ่มต่ำนะครับ
ขณะเดียวกันจุดที่ผมยืนเนี่ยเป็นจุดโซนเศรษฐกิจของอำเภอปากพนังก็ว่าได้นะครับ
เพราะตรงนี้เดิมทีเนี่ยคือบริเวณตลาดแล้วตรงนี้วันนี้ยังคงแบบเงียบสนิทแล้วก็มืดนะครับ
ไม่มีพี่น้องประชาชนอยู่จะมีเพียงแต่ว่าพี่น้องประชาชนบางบ้านนะครับ
ที่มีบ้านสูงกว่าสองชั้นสามชั้นเขาก็จะอบพยพขึ้นมาอยู่ชั้นบน
ในส่วนของชาวบ้านที่ไม่ยอมออกจากพื้นที่นะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้แต่มีการเฝ้าระวังภัยแล้วก็ให้พวกเขาติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
ส่วนระดับน้ำตอนนี้ต้องบอกว่าคลี่คลายลงจากช่วงเย็นที่ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัดครับ
เพราะว่าจากที่ผมยืนเนี่ยช่วงเย็นเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักน่าจะหัวเข่า
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยต่ำลงไปอยู่ที่บริเวณข้อเท้านะครับ
มีระดับน้ำอยู่ประมาณสักสามสิบเซนติเมตรไม่เกินนี้
ในขณะเดียวกันบริเวณโดยรอบของแหลมตะลุมพุกเนี่ย
ต้องบอกว่าตอนนี้ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเองเนี่ย
ก็ยังไม่สามารถเข้าไปด้านในได้เพราะว่าเจ้าหน้าที่ยังคงห้ามไว้นะครับ
เพราะว่ายังคงได้รับความอันตรายจากพายุโซนร้อนปลาบึกอย่างต่อเนื่องนะครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยนอกจากบริเวณตรงนี้แล้ว
บริเวณปากพนังชั้นนอกต้องบอกว่าตรงนั้นเนี่ยก็เริ่มขี้คายนะครับ
ตอนแรกที่มีการตัดกระแสไฟฟ้าทั้งอำเภอ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็ดำเนินการเปิดไฟให้สามารถใช้การได้แล้ว
จะเป็นในส่วนที่ใช้การไม่ได้ก็คือบริเวณตรงที่ผมยืนรายงาน
แล้วก็จุดที่สุ่มเสี่ยงที่จะเกิดพายุแล้วก็จุดที่จะถูกน้ำท่วมนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ยังคงตัดไฟเอาไว้เพื่อป้องกันเหตุการณ์เกิดไฟรั่ว
แล้วก็เกิดการอันตรายที่ได้รับจากไฟฟ้านะครับ
ในขณะเดียวกันตอนนี้จะเห็นว่าก็ยังคงมีรถของพี่น้องประชาชนเนี่ย
บางคนก็เกิดความห่วงใยในบ้านแล้วก็ในทรัพย์สินของเขา
เขาจะมีการขับรถวนเวียนเข้าวนเวียนออกบริเวณตรงนี้เพื่อไปดูทรัพย์สินของเขา
ต่อเนื่องรถตรงนี้เนี่ยต้องบอกจริงจริงครับว่ารถจักรยานยนต์สามารถสัญจรได้
แต่ก็ยังมีบางจุดที่ต้องใช้ความระมัดระวังในการสัญจร
เพราะว่าจุดดังกล่าวค่อนข้างที่จะมืดแล้วก็ไม่มีไฟฟ้าไม่มีไฟทางส่องสว่างนะครับ
อาจจะได้รับ อันตรายในการเดินทางก็ไม่ได้เพราะว่าด้านข้างเนี่ย
ถนนจะเป็นช่วงของแอ่งน้ำถ้าหากว่าไม่ระมัดระวังอาจจะตกลงไปได้ครับ
เอาละครับนี่ก็คือความเคลื่อนไหวหลังจากที่พายุโซนร้อนปลาบึกนะครับ
ได้พัดเข้าสู่ในส่วนของพื้นที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชขณะนี้
ก็ต้องบอกว่ายังคงต้องเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดครับ
และอย่างที่ผมยืนรายงานเนี่ยจะเห็นว่าฝนก็ยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
แต่ยังโชคดีที่แรงลมนั้นไม่ได้พัดมาเร็วแล้วก็แรงเหมือนกับ
ช่วงเย็นที่ผ่านมาแล้วทุกอย่างก็เริ่มขี้คลายครับ
แต่ว่าสถานการณ์เนี่ยยังคงต้องเฝ้าระวังแล้วก็เฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิด
และนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช
ผมนัทพงศ์ เรศสันเทียข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ